ที่ขอนแก่นเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสองทุ่มกว่าๆ

ถนนมิตรภาพสายขอนแก่นอุดรธานี ค่ะ

สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะ

ช่วงที่เขานอนอยู่กลางถนนแล้วหวังจะฆ่าตัวตายค่ะ

ตามลูกศรเลยเมื่อสักครู่นี้เอาดูกันอีกครั้งนะ
เขาขับตรงมาเรื่อยรถสิบล้อ

นอนถอดเสื้ออยู่กลางถนนแบบนี้
เคราะห์ดีมากเลยนะคะที่เขาเห็นได้ทัน

เป็นจุดก่อสร้างแล้วมันค่อนข้างมืดด้วยค่ะ

ที่คิดจะฆ่าตัวตายดวงยังไม่ถึงคาดนะ ค่ะ

แต่ท่าทีเขาก็เมาเหมือนกันนะคะ
เจ้าของรถคนที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาเอาคลิปนี้จากกล้องของเขา

ที่มีชื่อว่าภูมิพัฒน์พัฒนสกุลเจริญ
โพสต์คลิปคลิปนี้พร้อมกับระบุข้อความ

จะฆ่าตัวตายกะยังมายากคนอื่น
ก็ยังมายากคนอื่นนี่เป็นภาษาอีสานนะคะ

เขาบอกให้ดูนาทีที่หนึ่งกว่า

ถ้าผมขับเละเป็นโจ๊กแน่

เล่าว่าตอนนั้นกำลังกลับจากที่ทำงานค่ะ

ช่วงสองทุ่มกว่าวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เอง
คือช่วงนั้นเขาให้แฟนขับจากปกติจะเป็นคนขับเอง
พอมาถึงช่วงถนนตรงนี้ก่อสร้างพอดีใกล้ถึงทางเลี้ยวเข้าปากซอยบ้านของเขาเองนะคะ
พื้นที่บ้านกุดกว้างตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่น
มีรถยนต์อยู่เลนขวาหนึ่งคันนำหน้ารถสิบล้อที่วิ่งอยู่เลนซ้าย
ส่วนรถของเขาขับอยู่เลนขวาตามหลังรถสิบล้อมาอยู่ดี
ซึ่งจุดนั้นเขาบอกเป็นที่ก่อสร้างมีแท่งแบรีโอเต็มถนนไปหมดเลยนะคะ
ทำให้ถนนมันแคบลงก็แซงกันไม่ได้วิ่งตามกันมาเรื่อย
ระหว่างที่ขับมาสังเกตเห็นรถยนต์ที่วิ่งนำหน้าทั้งหลายรวมทั้งสิบล้อด้วย
เอ๊ะทำไมหักซ้ายไปหมดเลยหลบหนีอะไรกันเขาก็สงสัยเหมือนกันนะคะ
ก่อนที่รถสิบล้อคันที่อยู่หน้าเขาเนี่ย เปลี่ยนเลนซ้ายกระทันหัน
จังหวะนั้นเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนะแต่พอขับเข้าไปใกล้ใกล้เนี่ย
เห็นคนนอนถอดเสื้ออยู่กลางถนนตามคลิปเลยนะคะ
ซึ่งก็มีรถตามหลังอีกเป็นจำนวนมากแต่เขาบอกว่า
การที่เขาเบรกกระทันหันเนี่ยเขาบอกว่าถือว่ายังโชคดี
เพราะไม่มีรถตามมาและถูกชนท้าย
แต่เมื่อชายคนดังกล่าวลุกขึ้นผู้ชายคนนั้นตะโกนโหวกเวก
บอกว่าทำไมถึงไม่ชนก็เลยทำให้มั่นใจว่านี่ต้องเป็นการพยายามฆ่าตัวตายแน่นอน
เขาไม่ได้นิ่งดูดายนะคะรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะให้เข้ามาจัดการเรื่องนี้ทันที
ส่วนตำรวจตำรวจสพย่อยเมืองเก่าขอนแก่นค่ะ
ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุนอนกลางถนนกะจะให้รถชนได้แล้วนะคะ
ทราบชื่อคือนายปรีดามงคลช่วงหรือว่าเขียวเนี่ยคนนี้
วันนี้สวมเสื้อดำนะแต่เมื่อวานไม่ได้สวมเสื้อ
สวมเสื้อดำแต่ว่าชื่อเขียว อ่าอายุสี่สิบปี
ขณะนอนอยู่ภายในบ้านพักที่บ้านกุดกว้างตำบลเมืองเก่าใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ตอนที่ตำรวจไปจับกุมตัวได้ยังได้กลิ่นสุราคละคลุ้งอยู่เลยนะคะ
นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวกับที่นอนขวางถนนเป็นลายลายสีน้ำเงินน้ำเงิน
โดยมีนายบุญธรรมมงคลช่วงอายุเจ็ดสิบปีเป็นพ่อเดินทางมาที่สถานีตำรวจด้วย
คนที่ก่อเหตุนอนกลางถนนชื่อในเขียวเนี่ยให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เป็นวันหยุดไงวันรัฐธรรมนูลไม่ได้ไปทำงานก็เลยดื่มสุรากับเพื่อน
เสร็จแล้วก็เข้าบ้านเข้าบ้านมาเจอพ่อพ่อด่าค่ะด่าต่างนานาเลย
แล้วก็ไล่ให้ไปนอนกลางถนนให้รถเหยียบตายก็เลยได้ยินแบบนั้น
ประชดพ่อค่ะเดินไปนอนกลางถนนมิตรภาพแต่ไม่มีรถคันไหนเหยียบสมใจเลย
กระทั่งมีชายคนหนึ่งเขาบอกแบบนี้ลงมาจากรถกระบะมาตบหน้าเขาหนึ่งที
แล้วก็ขับรถจากไปตอนนั้นแหละเขาบอกว่าได้สติ เดินทางกลับบ้าน
แล้วก็ไปนอนพักจนตำรวจมาเจอตัวที่บ้านนี่แหละนะคะ
นอกจากนี้ในเขียวฝากขอโทษคนที่ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้เมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่เขาขาดสติยังคิดและเขาบอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ
พันตำรวจโทสุทัศน์ไพบูลย์รองผู้กำกับการสอบสวน
ระบุว่าหลังจากมีการแชร์คลิปนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย
ได้นำกำลังลงพื้นที่บ้านกุดกว้างนะคะตามคนที่อยู่ในคลิปก็คือนายเขียว
ก็นำตัวจากบ้านพบว่ายังเมาสุรานี่แหละส่วนเรื่องของการสอบสวน
คือในเขียวบอกว่าเขาทะเลาะกับพ่อใช่ไหมแล้วพ่อก็มาด้วยใช่ไหมคะ
เขาก็เลยพูดคุยกับคุณพ่อเมื่อคืนทะเลาะกันจริงหรือเปล่า
คุณพ่อก็บอกว่าทะเลาะกันจริงสรุปว่าเป็นเรื่องเดียวกันที่ทำให้ในเขียวมานอนที่กลางถนนนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายเปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทค่ะ อื
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีนะคะเพราะว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยเขาทำทางด้วย
มันเลยแคบขับได้เลนเดียวเพราะฉะนั้นรถที่ใช้ถนนเส้นนี้
ทำความเร็วไม่ได้ ก็เลยขับไม่เร็ว ใช่ค่ะ ใช่ก็เลยเบรกทัน ค่ะ